ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องที่แหมพระหลอกพระ

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะที่มหาสารคามค่ะปรากฏว่าตำรวจวิ่งไล่จับพระ

หนีนะคะจนสุดท้ายเนี่ยตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้
อ่านี่แหละค่ะคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับ
ก็ยังต้องบอกหลวงพ่อออกมา ต้องเรียกหลวงพ่อด้วยนะ
พอออกมาก็ห่มพระเหลืองอยู่ใช่ไหมคะ
แต่คือจริงแล้วเนี่ยโดยพฤติกรรมหรือว่าถ้าดูอดีตไปเนี่ย

นะคะตำรวจสพดอนหว่านค่ะ
เข้าจับกลุ่มตัวพระทวีเทียนคำไปจับกลางทุ่ง
แล้วก็ขอตรวจค้นนะคะเพราะว่าพระที่วัดบ้างหนองแสงเนี่ย
แจ้งตำรวจบอกพระทวีกลับมา
คือเคยมีคดีก่อนหน้านี้แล้วหนีไป
แต่สุดท้ายกลับมาป้วนเปี้ยนอยู่ในพื้นที่
ตำบลโคก่อนะคะก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้ไปจับแล้วเนี่ยค่ะ
ก็เป็นที่มาของการตามไปจับกลุ่ม
คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ที่วัด
พอตำรวจตามไปที่วัดเนี่ยพระทวีเห็นก็วิ่งหนีนะคะ
ออกจากวัดไปเข้าบ้านชาวบ้านแล้วก็หนีเข้าไปในสวนกล้วย
เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ยินเสียงตำรวจตามนะคะ
แล้วก็ทิ้งรถกระบะสีแดงซึ่งขโมยเข้ามา
เอาไว้ในวัดนั่นแหละเนี่ยค่ะหนีหนีไปเลยนะคะ
ตำรวจออกติดตามตัวเดินหาตามสวนแล้วก็ถามชาวบ้านไปเรื่อย
จนสุดท้ายเนี่ยพระทวีทนไม่ไหวก็ออกมามอบตัวกับตำรวจค่ะ
ก็ต้องนิมนต์เจ้าคณะตำบลมาศึกนะคะ
เพราะว่าแหมอย่างที่บอกมีคดีหลายคดีหลายท้องที่ด้วยนะคะ
ทั้งอนาจารย์ลักทรัพย์แล้วก็ยักยอกทรัพย์น้องมิ้น
ครบถ้วนเลยครบเลยนะคะซึ่งเนี่ยอันนี้ก็กำลังศึกนะคะ
กำลังทำการศึกกันอยู่เจ้าคณะตำบลค่ะ
แล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเจ้าอาวาสวัดหนองโจทย์บอกว่า
ปีที่แล้วเนี่ยวัดของท่านก็โดนเหมือนกัน
พระทวีหรือนายทวีนี่แหละหลอกค่ะ
หลอกแบบนี้บอกเนี่ยเดี๋ยวจะเอารถมาบริจาควัด
ขอค่ารถหมื่นเดียวเท่านั้นนะคะแต่ยังไม่ต้องจ่ายนะ
ขอค่าน้ำมันก่อนแล้วกัน สามพัน เดี๋ยวจะขับมาให้
แล้วก็ค่าแรงหลานที่จะขับมาให้อีกพันหนึ่งเป็นสี่พัน

เออ ลักษณะเหมือนตกท้องนี่ตกรถ ใช่
ก็อาศัยความเป็นพระหลอกลอตเตอรี่ของชาวบ้าน

เจ้าอาวาสบอกแหมก็ไม่คิดนะว่าพระ

เรื่องนี้รองนายกอบตโคก่อบอกว่า
พระทวีมีประวัติหลอกพระสงฆ์ในตำบลโคก่อ

บางวัดเนี่ยโดนไป ห้าพัน บางวัดโดนไป สองหมื่น
วัดก็โดนหลอกซื้อโทรศัพท์ปลอม
อันนี้ก็คืออยู่ในคราบของพระสงฆ์นะคะ
ศึกแล้วก็ถูกดำเนินคดีเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม